กลับมาเบรกนี้ค่ะมาย้อนวัยกันหน่อยดีกว่านะคะ
สมัยก่อนนู้นนะคะย้อนความหลังกันหน่อย
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อก่อนมันมีดูโอคู่นึงนะคะ
ชื่อวงว่าลูกหินคนหนึ่งเนี่ยโตคนหนึ่งเด็กนะครับ
เป็นแบบคู่นักร้องชายร้องเพลงสนุกกวนกันนะคะ
พอผ่านมาตอนนี้ค่ะหนึ่งในวงนี้นะคะ
คุณเก่งอาทิตย์ตอนนี้อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
ก็มีงานหลักเป็นคุณครูสอนร้องเพลงนะคะ
ขอขยับมาเป็นนักร้องออกเพลงด้วยดีกว่านะครับ

ล่าสุดก็นำเพลงใหม่ล่าสุดมาบอกชื่อว่า
ทำบุญด้วยอะไรอันนี้ชื่อเพลงเขานะคะ

แล้วก็ผลงานเบื้องหลังแล้วก็งานภาคหนัง

ที่ต้องทนกอดความเหงาอยู่อย่างนี้ด้วยกัน

ทำให้ผมเห็นแฮชแท็กหนึ่งที่ผมสนใจ
มากคือทำบุญด้วยอะไรเราอยากเอาแฮชแท็กตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นเพลง

แต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องบุญอะไรเลยนะฮะ
มันเกี่ยวกับว่าเวลาที่คนชอบพูดกันว่าแบบ
เธอมีชีวิตดีแบบนี้เธอมีคู่ชีวิตที่ดีแบบนี้เธอทำบุญด้วยอะไร
แต่มันเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของความรักครับ
ที่แบบว่าอยากให้ลองฟังกันดู อืมทำบุญบ่อยๆนะ